อีกเหตุหนึ่งฮะโอ้โหเป็นเหตุของน้องนักเรียนม๑

ปรากฏว่าตะกร่อมันไปโดนรถจักรยานยนต์ของรุ่นพี่มหก
ถามว่ารุ่นพี่มหกทำไงไม่พอใจสิฮะ
ไม่พอใจรุ่นน้องลงมือทำร้ายร่างกายมหนึ่งเลย
เสยคางเขาให้เตะซ้ำเข้าไปจนสลบคาโรงเรียนคุณ
นี่สภาพน้องนี่แบบปากบวมแบบนี้เลยเหรอคะ
แล้วรุ่นพี่มหกโพสต์เฟซบุ๊กทำนองว่าอวดศักดาด้วยนะคุณนะ
บอกว่าสั่งสอนแค่นี้น้อยไป

โอ้โหคุณแม่ของเด็กที่บาดเจ็บไม่ทนนะบุกโรงพักเอาผิดให้ถึงที่สุดนะครับ
นางรัฐดาอายุ สามสิบแปด ปีแม่ของเด็กชายต๋องนะฮะนักเรียนชั้นมหนึ่งนามสมมตินะนะครับ
อายุสิบสามปีเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจสภศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะฮะ
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายเก่งอายุสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นนักเรียนรุ่นพี่ชั้นมหกโรงเรียนเดียวกันกับลูกชายนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายร่างกายลูกชาย

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมา
ภายในสนามกีฬาของโรงเรียนในจังหวัดนครพนม
ผู้เป็นแม่เล่าอีกบอกว่าเหตุการณ์นี้หัวอกคนเป็นแม่รับไม่ได้
ถือว่าเป็นเรื่องที่กระทำเกินกว่าเหตุครับ
อีกทั้งเป็นเหตุที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน
มีครูมีนักเรียนในโรงเรียนเห็นเหตุการณ์
วันเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นแม่แม่เล่าแบบนี้
ลูกชายเล่นตะกร่อกับเพื่อนแล้วก็โยนตระก้อพาดไป
ถูกรถจักรยานยนต์ของนายเก่งรุ่นพี่มหก
ซึ่งเขาเพิ่งซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่นะ
คันละแสนกว่าบาทเนี่ยนะฮะ
น่าจะทำให้รุ่นพี่มหกหรือนายเก่งคนนี้ไม่พอใจ
วายตะโกนด่าลูกชายบอกมึงทำรถกูทำไม
ก่อนจะสาวหมัดต่อยปากลูกชาย

ลูกชายยกมือไหว้ขอโทษรุ่นพี่แล้ว

ใช้เท้าเตะจนล้มลงอีกครั้ง

จนน้องปากฉีกนะครับสลบคาที่
จนกระทั่งครูและก็เพื่อนนักเรียนเข้ามาห้าม

แผลอยู่ใต้คางตรงนี้นะห้าเข็ม
ตอนนี้ลูกชายทานอาหารไม่ได้นะคุณนะ

ปากบวมนะฮะกินได้แต่น้ำเปล่า

เพราะว่าถูกรุ่นพี่กระทำแบบนี้
ก็กลัวไม่กล้าไปโรงเรียนนะคุณนะ
ยิ่งไปกว่านั้นผู้ก่อเหตุมีท่าทีไม่สำนึกผิด
แม่บอก แล้วก็โพสต์เฟซบุ๊คไว้ว่า
มาเฮ็ดรถภายบะเฮ็ดมาเฮ็ดรถกู
แล้วก็กูเนี่ยเอาไว้ซื่ออยู่มาโยนตะก้อใส่

นี่โพสต์ไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะ
หลังจากนั้นเขาก็ยังไปโพสต์ด่าซ้ำบอกว่ามันสมควรโดนตีน ค่ะมีค่ะ เพราะที่ส่งไปที่ลูกสาวหนูส่งไปนั่นค่ะ เรามีแคปไว้ใช่ไหม โอ้ใช่ไหมโอ้
บอกว่าให้เป็นเคสสุดท้ายของลูกหนูที่จะมารับตีนมันนะคะ ค่ะเขาพูดแบบนี้แล้วอย่าทำกับใครลูกใครใครเขา

ต้องการให้ครอบครัวของน้องเก่งผู้ก่อเหตุนะ

เรียกร้องเลย ห้าหมื่น บาทนะครับ ส่วนนายเก่งผู้ก่อเหตุเนี่ยต้องย้ายออกจาก ค่ะ
โรงเรียนดังกล่าวเพราะถือว่าเป็นพฤติกรรมของอันธพาล นะฮะใช้ ค่ะ
กำลังในการที่ทำร้ายเนี่ยรถคันนี้คุณมอเตอร์ไซคันนี้ที่นายเก่งเขา
หวงนะฮะ นะคันเป็นแสน อ๋อก็มอเตอร์ไซค์เขาเท่ไง
เขาบอกนะฮะโดยวันพรุ่งนี้เนี่ยทางโรงเรียนได้นัดให้มาเจรจากับฝ่ายของผู้ก่อเหตุอีกครั้ง
ส่วนตำรวจก็เรียกไกลเกลี่ยในวันอังคารนี้วันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน
เดี๋ยวเราตามให้ต่อสำหรับเรื่องนี้นะครับ ค่ะ